เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปนี้หลายคนก็ถามว่าไปนั่งดื่มเบียร์หน้าร้านสะดวกซื้อผิดกฎหมายด้วยหรือเป็นคลิปที่มีการโพสต์ในโลกโซเชียลมีกลุ่มคนอ้างตัวเป็นตำรวจไปจับคนนั่งดื่มเบียร์หน้าร้านแห่งหนึ่งนะครับที่พัทยาบอกว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าชาวบ้านก็เข้าไปห้ามปรามไม่ให้มีการทะเลาะกันนะครับสุดท้าย
เนี่ยกลุ่มคนที่อ้างเป็นตำรวจนั้นยิงปืนขึ้นฟ้าเลยครับแล้วก็หลบหนีไปไปดูคลิปเหตุการณ์เลยครับ นี่แหละฮะพอเสียงปืนดังขึ้นหลายคนกระเจิงเลยนะ
เป็นวินาทีชุลมุนเกิดขึ้นครับที่ชาวบ้านกรูเข้าไปหาชายสองคน
ชายสองคนนี้อ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา
จะนำตัวชายเสื้อแดงคนหนึ่งไปดำเนินคดีจนชายทั้งสองคนต้องวิ่งหนีและตัดสินใจชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้า
ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านครับโดยไม่ทราบว่ากระสุนจะไปถูกใครหรือเปล่า
ยิงขึ้นฟ้ากันแล้วคนเยอะด้วยนะคะเหตุการณ์นี้ก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้อย่างได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการนำไปแชร์กันในโลกโซเชียล ระบุว่าชายเสื้อแดงนั่งดื่มเบียร์กันหน้าร้านสะดวกซื้อ
มีคนเข้ามาพูดคุยบางอย่างชายเสื้อแดงก็ส่งเสียงโวยวายคล้ายเหมือนคนทะเลาะกัน
แล้วชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจก็เลยจะเข้าไปจับกลุ่มชายเสื้อแดง อ้างบอกว่าเห็นเหตุการณ์มีความผิดซึ่งหน้า
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปอธิบายให้ฟัง แต่ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยก็ไม่รับฟัง
จะนำตัวชายที่ใส่เสื้อแดงไปดำเนินคดีให้ได้
ชาวบ้านที่อยู่ด้วยนะเขาก็ไม่ยอมนะคะเพราะว่าไม่ได้มีเหตุวิวาท
ทีนี้ก็เลยเกิดเหตุโต้เถียงกันขึ้นค่ะ อ่าฟังเสียงเหตุการณ์ทั้งหมดกันเลยนะคะ
มันมีสองช่วงที่ปรากฏในคลิปนะเขาก็บอกว่าไม่ได้จับมันตีเพราะจับมันเพราะมันเมา
คนก็บอกว่าเอาไม่ได้ก็เมาทำไมต้องจับ
คือเหมือนประชาชนเข้าข้างชายเสื้อแดงไงนะแล้วก็พยายามจะถามว่าชายที่อ้างเป็นตำรวจเนี่ยตำรวจจริงหรือเปล่า นั่นสิฮะ
สุดท้ายก่อนที่ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจจะใช้ไม้กระบองตีใส่ชาวบ้านด้วยนะครับ
ทำให้คนที่เห็นเหตุการณ์ไม่พอใจอย่างมากกรูเข้าไปจนมันเกิดเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปนี่แหละนะฮะ
ซึ่งก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากบอกว่าชายสองคนนี้ทำเกินกว่าเหตุ
คือแค่นั่งดื่มเบียร์หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยถูกจับเลยหรือ
อันนี้กฎหมายว่ายังไงเป็นอาสาสมัครหรือเปล่าอ้างตัวหรือเปล่า
ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าชาวบ้านก็มีความผิดข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ค่ะ นะฮะก็นี้ก็แล้วแต่เสียงคนจะจะมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นยังไงนะฮะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร
ผู้กำกับการสพเมืองพัทยาระบุว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับรายงานเหตุดังกล่าว
ผู้เสียหายควรจะเข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนซะก่อน
เพื่อตรวจสอบว่าบุคคลที่ปรากฏในคลิปเป็นตำรวจจริงหรือไม่
ซึ่งเรื่องนี้ทีมข่าวเราเองก็จะมีการติดตามแล้วก็นำเสนอข่าวต่อไป
รวมทั้งเรื่องคำตอบด้วยนะว่าถ้าเกิดนั่งดื่มเบียร์หน้าร้านสะดวกซื้อผิดกฎหมายหรือไม่
เมาแบบนี้ผิดหรือเปล่าแต่จริงแล้วผมว่าไม่น่าจะผิดกฎหมายนะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวต้องรอเรื่องของรายละเอียดอีกทีนึง